คุณผู้ชมฮะไปช่วยเจ้าตัวนี้บ้างดีกว่า

หลายเพื่อนใจหลาย

ยื่นมือมาดึงขึ้นไปหน่อยก็ไม่ได้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเลื่อนมันเลื่อน
อึ๊บอึ๊บอุ้ยจม

โอ๊ย คำถามคือใครจะช่วย มันมัน

ไม่ค่อยเห็นจราเข้เวอร์ชันนี้

คือดูน่ารักน่าดูไปเลยอะ

แล้วขามันดูสั้นอะมันดูขาสั้น

บูลลี่ไม่ได้บูบี้
แต่อย่างนี้ดูแล้วมันเหมือนจะเข้จมน้ำจริงนะ
เฮ้ยมันตุ๋มลอยเลยหงายท้องอะ
มันเสียเชิงความเป็นจราเข้นักล่า จราเข้เป็นอย่างนี้ได้จริงเหรอ?
นั่นน่ะสิ มันอุ๊กนะ
นานจะได้เห็นจราเข้พาดท่าสักที

คำถามมีอยู่ว่ามันกินอะไรต่างจากเพื่อนสองตัวนั้นเหรอ?
เออจริงไซส์มันถึงประหลาดกว่าเพื่อน
หรือว่ากินแล้วไม่ได้ออกกำลังกายไง กินแล้วก็นอน
พยายามออกแล้วนะแต่เพื่อนไม่ช่วยไง
เออมันก็เป็นความแปลกของจราเข้
แม้ว่าหน้าตาไม่แปลกแต่พฤติกรรมมันแปลกเนอะ
เหมือนก็อดซิลล่ากันเนอะ